ดูประเด็นเรื่องของนาฬิกากันบ้าง

ตอนนี้เขาต้องขยายเวลาในการตรวจสอบ
นาฬิการูของพลเอกประวิตรวงสุวรรณ

เผยแพร่ภาพนาฬิกาเพิ่มขึ้นเรื่อย
คือบางเพจเนี่ยที่เห็นมานะ

ก็คงจะต้องมีการตรวจสอบกันอย่างละเอียด
ขณะที่ทางเจ้าตัวเองปฏิเสธที่จะพูดในเรื่องนี้

และก็ไม่ควรฟังเสียงในโลกโซเชียลมากเกินไปค่ะ
ตามกฎหมายไป จบ ได้ได้ชี้แจงชี้แจงไปแล้วสี่สี่ ไม่ไม่ต้องให้เขาทำตามกฎหมายเขาอยากทำอะไรทำ ถ้าเขาในโซเชียลมีเดียมีการวิพากษ์วิจารณ์ ไอ้นั่นเป็นเรื่องของโซเชียลมีเดียคุณจะไปฟังทำไม
คุณจะมาเอาเราเรื่องคนคิดมามาถามได้ไง

ดูจะมี อารมณ์ หน่อยๆ เขา ให้เขาทำตามกฎหมายไป

ไม่รู้แล้วก็ไปเลยนะคะ

ค่ะ ชี้แจงไปแล้ว ชี้แจงไปหมดเรียบร้อยแล้วกับทางปปชนะคะ
ค่ะเอาล่ะเดี๋ยวก็ดูว่าปปชดำเนินการยังไงต่อ
ซึ่งทางด้านของพลตรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจ
ประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชกล่าวว่า
เลขาธิการปปชและเจ้าหน้าที่ปปช.
จะเข้าไปตรวจสอบการครอบครองนาฬิกาของพลเอกประวิตรวงสุวรรณ
ที่ไม่ได้ปรากฏในรายการแสดงทรัพย์สินและหนี้สินจำนวน สิบเจ็ด เรือน
ซึ่งหากมีจำนวนเรือนมากขึ้นก็อาจจะต้องใช้เวลาตรวจสอบมากขึ้น
เพื่อให้ครบถ้วนแล้วก็โปร่งใสนะคะ
ยืนยันว่าไม่หนักใจเพราะการตัดสินใจคือมติของปปช.
ขณะที่พลเอกประวิทย์ก็ไม่เคยมาปรับทุกข์
หรือว่ามาปรึกษาข้อกฎหมายกับตัวเองในเรื่องนี้เลยค่ะ
ผมไม่หนักใจเพราะก็เรียนเรียนตรงว่า
มันจะเป็นมติคณะกรรมการนะครับไม่ใช่ตัวผม
คนคนเก้าคนนะครับจะต้องมติและมติจะเป็นอย่างไรเนี่ย
กฎหมายก็บอกว่าต้องเป็นเสียงข้างมากของกรรมการที่มีอยู่
เพราะฉะนั้นคนคนใดคนหนึ่งจะไม่มีอิทธิพล
ต่อมติคณะกรรมการนะฮะ

ย้ำให้ทางท่านเองกับท่านประวิตรได้พูดคุยกัน ไม่อะครับไม่ไม่ไม่มี มีปรับทุกข์กันบ้างไหม

มีอะครับทำไมต้องปรับทุกข์อะครับ
ท่านก็ทำหน้าที่ของท่านผมก็ทำหน้าที่ของผมนะครับ
ไม่มีอะครับผมคิดว่า ท่านไม่มาถามผมแน่ ครับ
ขณะที่นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะสมาชิกพักเพื่อไทย

ให้นำนาฬิกาและแหวนเพชรที่อยู่ในความครอบครอง
แต่ว่าไม่ปรากฏในการแสดงบัญชีรายการทรัพย์สินและหนี้สิน
ส่งมอบให้ปปชเพื่อตรวจสอบว่าชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
แต่ถ้าหากมีเหตุขัดข้องปปชก็สามารถใช้อำนาจตามกฎหมาย
เพื่อจะยึดหรืออายัดทรัพย์สินดังกล่าวไว้ชั่วคราว
โดยหวังว่าพลเอกประวิทย์จะให้ความร่วมมือค่ะ